ในช่วงเดือนสิบหรือเดือนกันยายนชาวบ้านในทุกท้องถิ่นจะมีงานบุญประเพณีอุทิศส่วนกุศลแก่บรรพบุรุษผู้ล่วงลับเหมือนกันหมดเรียกว่าเทศกาลศาสตร์
ช่วงปลายฤดูฝนต้นฤดูหนาวเป็นฤดูกาลแห่งการเก็บเกี่ยวพืชพันธัญญาหาร
ชาวบ้านจะนำผลิตผลที่เพิ่งเก็บเกี่ยวได้คือข้าวและพืชพันธัญญาหารต่างๆไปเส้นสังเวยแก่ผีบรรพบุรุษ
แม้เมื่อรับนับถือพุทธศาสนาแล้วชาวบ้านก็ได้นำความเชื่อผีแต่ดั้งเดิมบวกเข้ากับคติการทำบุญ
เกิดเป็นประเพณีแสดงความกตัญญูต่อบรรพบุรุษและความรักในครอบครัวและชุมชน ซึ่งในแต่ละพื้นถิ่นก็จะมีประเพณีปฏิบัติแตกต่างกันไป ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน